พาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำและรัดหน้าอร่อย
จุดสนใจของร้านนี้เนี่ยก็คือเขาจะใช้เตาถ่าน
ในการปรุงอาหารทุกเมนู
และเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเป็นคน

ตอนนี้ลูกค้าติดตรึมเลยต่อคิวยาวร้านแน่นเอียดเลย
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้พาไป
เดี๋ยวตามคุณอุบลรัฐนวลเนียมไปกันเลย
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาลิ้มลองเมนูเส้นกันนะคะ
ซึ่งวันนี้ฝนพามาที่ร้านจุ้ยซิงอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองค่ะ
ต้องบอกว่าร้านแห่งนี้นะคะมีเมนูเด่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อีกอย่างหนึ่งค่ะได้นำเตาถ่านนะคะมาใช้ในการปรุงน้ำต้มยำ
ซึ่งสามารถดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านที่มีความน่าสนใจ
เพราะได้นำเอาเตาถ่านมาใช้แทนเตาแก๊สนี่แหละค่ะ
เหล่าสาวกนักชิมทั้งหลายเมื่อได้ยินจึงไม่พลาดที่จะมาลิ้มลอง
ว่าเอ๊ะ รสชาติก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเป็นยังไงนะ
ถือว่ากลยุทธ์ของเจ้าของร้านประสบความสำเร็จค่ะ
อยากให้มันมีเอกลักษณ์คือไม่เหมือนใคร

ตัวมันจะอยู่ไม่ได้อะครับ
จุดเด่นของเตาถ่านนะครับ เตาถ่านมันจะให้ความร้อนที่คงที่สม่ำเสมอ
ทำให้รสชาติอาหารมันมีความ เขาเรียกว่ากลมกล่อม
ซึ่งเตาแก๊สเองอะครับเวลาเราใช้เตาแก๊ส
จะสังเกตได้ว่าเตาแก๊สคือเวลาถ้าเราเปิดเบาไปอาหารก็จะสุกไม่ค่อยดี
เปิดแรงไปมันก็จะไหม้แต่ต่างจากเตาถ่านคือมันจะให้ความร้อนคงที่ตลอดเวลา
แล้วก็ความหอมของไม้ที่ที่ไม้ถ่านนะครับที่ที่นำมาใช้อะมันก็มีส่วนเหมือนกันครับ
เนื่องจากเจ้าของร้านคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง
ตั้งแต่การปั่นซอส น้ำซุป ส่วนผสมทุกอย่าง
วิธีการทำตอนลวกเส้นลวกเนื้อ
ยังใช้ลวกแบบเตาแก๊สนะคะ

เจ้าของร้านบอกทำไม่ทันค่ะ

จะปรุงด้วยเตาถ่านแบบนี้
และสำหรับใครที่สั่งพิเศษใส่ไข่
ก็มีการทำแบบประณีตนะคะ
โดยการเอาไข่ขาวใส่ลงไปในน้ำต้มยำร้อนที่อยู่ในกระทะ
พอสุกได้ที่ก็นำน้ำต้มยำขึ้นมาราดลงไปในถ้วย
ที่ใส่เส้นและเนื้อไว้พร้อมแล้ว
หลังจากนั้นจึงนำไข่แดงมาวางไว้ด้านบนแบบนี้
ทำให้หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยล่ะค่ะ
อีกเมนูเด่นของร้านก็คือราดหน้า

ทั้งน้ำราดหน้าทั้งไข่ที่นำไปผัดผัดพอสุกนิดหน่อย
และนำมาวางบนเส้นบะหมี่แบบนี้
ก่อนจะราดด้วยน้ำราดหน้านะคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากเป็นคนกินจุขึ้นมาทันที
เพราะจะได้ทานทั้งสองอย่างเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้คือนิ่งนิ่งแล้วครับ
คือทำรสชาติให้คงที่แล้วก็ ค่อยค่อยปรับไปดีกว่า
ตอนนี้ถึงแม้มันจะเหนื่อย
แต่มันก็เป็นความสุขแบบ

เราไม่ต้องไปดิ้นลนหาอะไรที่แบบไม่ใช่ตัวเราเอง

จากเอกลักษณ์ของร้านที่นำเตาถ่านมาใช้
บวกกับรสชาติที่อร่อย
และแตกต่างจากร้านอื่น
ทำให้ทุกวันนี้ร้านจุ้ยซินขายดีมากๆ
ลูกค้าไปรอคิวกันแน่นร้าน
จนเจ้าของร้านทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว
หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองแวะไปทานกันได้นะคะ
ร้านอยู่ที่ย่านจุติอนุสรณ์

สังเกตขวามือก็จะเจอร้านอยู่ต้นซอยเลย

ไปจนถึงบ่ายสองโมงค่ะ อุบลรัฐ
นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน โอ้ยแต่ละเมนู
คุณอุบลรัฐนวลเนียมนี่ส่งมาแต่ละอย่าง

มันคือแบบอยากทานอะ
เอาล่ะใครที่ลงไปที่สงขานะครับ

ถ้าไปไม่ถูกก็ไปหาคุณอุบลรัฐนวลเนียมก่อน

พาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอาหารอร่อย
คุณอุบลรัฐเขาเป็นคนพื้นที่